เอาละครับคุณผู้ชมเวลาการเมืองร้อนแรงนะครับ
ผมคนหนึ่งล่ะที่ทำข่าวการเมืองในยุคการเมืองร้อนแรงทุกท่านด้วย

เวลาขึ้นแท็กซี่บางทีต้องหยั่งเชิงก่อน

ว่าพี่ท่านนี้เนี่ยท่านฝักไฟฝ่ายใด

ยิ่งไม่ได้เลยยิ่งถ้าเห็นเป็นนักข่าวปั๊บนะ

แต่ว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่นักข่าวครับ
ผู้หญิงคนนี้ก็เป็นพนักงานทำงานตามปกตินี่แหละ
เรียกแท็กซี่จะกลับบ้านพอขึ้นนั่งปั๊บ

แต่เธอบอกว่าเธอไม่พอใจนะฮะ

ไม่อยากคุยปั๊บแท็กซี่บอกว่า
ถ้าไม่อยากคุยจะลงไปก็ได้นะ
ดูคลิปฮะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้
นะคะอยู่บนแท็กซี่นะคะกำลังจะเดินทางไปบ้านค่ะ พี่แท็กซี่นะคะ ชวนคุยเรื่องการเมืองค่ะ แต่ว่าดิ
ฉันนะคะปฏิเสธที่จะพูดค่ะทีนี้นะคะพี่
ความผิดตรงไหนเหรอคะที่พูดว่าเหนื่อย

สาบานไหมคะว่าพูดอย่างนี้ สาบานไหมคะ คุณพูดก่อน คุณพูดก่อนค่ะ คุณพูด

คุณถามดิฉันตั้งแต่ขึ้นรถว่าทำไมไม่ไปม็อบหรอ
อ้าวคุณเป็นคนตั้งคำถามเลยดิฉันก็เลยบอกว่า
ไม่ไปไม่สะดวกค่ะทำงานไม่ให้ไม่

อยากจะฝากคนที่ดูคลิปด้วยนะคะว่าคิดเห็นยังไงกับเหตุการณ์นี้ค่ะ ก่อนจะอ่าน
ข่าวให้ฟังต่อไม่แนะนำให้ท่านไหนทำแบบน้องผู้หญิงคนนี้เสี่ยงเหลือเกิน เสี่ยงมาก ผู้โดยสารสาวคนนี้นะครับเธอโพสต์คลิปวิดีโอตอนเถียงกับพี่โชเฟอร์แท็กซี่ไว้ค่อนข้างยาวเลยแหละเล่ารายละเอียดแบบย่อๆให้ฟังกันแล้วกันนะครับคือเธอเรียกแท็กซี่เนี่ยจากแฟชั่นไอแลนด์ ครับเออนะ ครับ
นะครับย่านรามอินทราจะกลับบ้าน พอขึ้นรถมาได้ไม่นานเนี่ยโชเฟอร์แท็กซี่ พยายามชวนคุยเรื่องการเมือง
เอาจริงก็คือชวนให้เธอด่าม็อบนักศึกษาว่างั้นเถอะ
แต่เธอปฏิเสธที่จะคุยบอกว่าทำงานมาทั้งวันเหนื่อยมากแล้ว

โชเฟอร์แท็กซี่ไม่พอใจครับ
ก็เข้าใจไปเองเธอบอกแบบนั้นวะ
ว่าเธอเป็นพวกม็อบนักศึกษาหรือเปล่า
คราวนี้ก็เลยพูดจาเสียดสีกระแนะกระแหนกันตลอดทางนะครับ
แล้วก็บอกด้วยว่าไม่พอใจก็ลงไปได้นะ
และเมื่อเธอจะลงจากรถโชเฟอร์บอกว่า
อย่างนั้นเสียค่าโดยสารมาเต็มราคา
เธอจึงไม่ยอม ไม่ยอมลงทีนี้
แล้วให้ไปส่งให้ที่ที่จุดหมาย
คราวนี้พี่โชเฟอร์โมโหนักกว่าเดิมเลยครับ

แล้วคราวนี้ลามไปถึงบุพการีแล้ว

แล้วก็ให้โชเฟอร์แท็กซี่พาไปโรงพัก

โชเฟอร์ได้ด่าเธอว่าโง่แล้วอวดฉลาดอะไรอย่างนี้

เราก็เลยต้องเถียงกลับไปแบบนี้
ใช่แล้วคราวนี้ไปไล่เธอลงไงนะครับ

ในที่สุดนะครับเธอถูกพี่โชเฟอร์เขากระชากลงจากรถนะ
เธอโพสต์ภาพบาดเจ็บที่ข้อศอกซ้าย
จากนั้นเธอไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง

แล้วก็เอาใบรับรองแพทย์มายืนยันว่าได้รับบาดเจ็บจริง
จึงไปแจ้งความไว้แล้วที่สนคันนายาวนะครับ
เพื่อให้ดำเนินคดีกับโชเฟอร์แท็กซี่คนดังกล่าวพร้อมระบุว่า
จะไม่ยอมให้คนแบบนี้ไปทำแบบนี้ไม่ว่ากับใครครับ

ในภาวะแบบนี้ก็ยังไงนะฮะ
เรื่องศาสนาเรื่องการเมืองคนที่ไม่รู้จักคุ้นเคยกัน

ขนาดคนในครอบครัวยังคุยกันยากเลย
ในครอบครัวนั่งโต๊ะกินข้าวด้วยกันยังไม่กล้าคุยเรื่องการเมืองนะ